นั่นคือว่ายน้ำเพราะว่ามีนักกีฬาหนึ่งคนนั่นคือคนนี้เลยนะคะ
คณิตฐานิ่มดำประสบอุบัติเหตุ
เนื่องจากว่า มีประสบอุบัติเหตุ
มอเตอร์ไซค์ล้มจนได้รับบาดเจ็บนิ้วเท้าหัก
ซึ่งเรื่องนี้โค้ชตึกนายธนาวิทย์โถสกุล
เลขาธิการสมาคมกีฬาว่ายน้ำแห่งประเทศไทย
มาเปิดเผยค่ะว่าแพทย์กำลังประเมิน
ว่าจะต้องผ่าตัดนิ้วเท้าที่หักทั้งสามนิ้วหรือเปล่า
และไม่สามารถเปลี่ยนตัวได้แล้วด้วยนะคะ
เนื่องจากว่าส่งชื่อครั้งสุดท้ายไปแล้ว
ทำให้ทีมว่ายน้ำไทยที่ณตอนแรกส่งชื่อเข้าแข่งขันทั้งหมด ยี่สิบสี่ คน
จะต้องเหลือ ยี่สิบสาม คนเท่านั้นนะคะ
ซึ่งก็เป็นเรื่องน่าเสียดายเนื่องจากว่าสถิติล่าสุดของน้องฟ้า
ถือว่ามีโอกาสที่จะลุ้นเหรียญในซีเกมจากประเภทกันเชียงห้าสิบเมตรหญิงค่ะ